จังหวัดกาลสินนะคะมีคนร้ายใช้ช่วงโอกาสที่โควิดแพร่ระบาด
พอแพร่ระบาดแบบนี้หลายคนกลัวไงอยากจะป้องกันตัวเองนอกจากหน้ากาก
นามัยแล้วมีอย่างอื่นที่ทำได้อีกไหมล้างมือแล้วทำอะไรได้อีกไหม
มีคนไปโกหกคุณยายท่านหนึ่งในพื้นที่กาลสินบอกว่าคุณยายอยากห่างไกลโควิดใช่ไหม
เดี๋ยวผมพ่นยาให้และตอนที่เข้ามาแต่งกายลักษณะคล้ายคุณหมอเลย
แล้วอุบายที่เขาบอกคุณยายว่ายังไงเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
แต่คุณยายเนี่ย เสียทรัพย์สินไปเยอะเหมือนกันทั้งโทรศัพท์มือถือทั้งเงินสดเนี่ยนะคะ
คุณยายหลังจากที่ถูกหลอกแบบนี้แจ้งตำรวจค่ะตำรวจสภ.กมลาไสยก็ลงพื้นที่ไปเลยนะคะ
บอกว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นมีมิจฉาชีพเข้ามาในชุมชน
หลอกว่าจะมาพ่นยาฆ่าเชื้อแล้วก็ตรวจสุขภาพให้คนแก่ในหมู่บ้าน
ผู้เสียหายนะคะชื่อว่าคุณยายทรบุญรอดอายุเจ็ดสิบเอ็ดปีค่ะ
คุณยายก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังทั้งหมดเลยนะบอกว่าบ่ายของวันที่เจ็ดเมษายน
ตอนนั้นตัวเองนั่งเล่นอยู่หลังบ้านมีผู้ชายคนหนึ่งอายุประมาณสี่สิบปีค่ะ
แต่งกายคล้ายกับคุณหมอเลยสวมหน้ากากอนามัยใส่หมวกกันน็อกมาด้วย
สะพายกระเป๋าเหมือนกระเป๋ายาสะพายข้างเนี่ยนะเป็นกระเป๋ายานะ
ขี่รถจักรยานยนต์ไม่ทราบหมายเลขทะเบียนคุณยายจำไม่ได้
เพราะคุณยายอยู่หลังบ้านก็มาจอดแล้วก็เดินเข้ามาหาคุณยายนะคะ
แล้วก็บอกว่าตัวเองเป็นหมอผมเป็นหมอ
และก็มีหน้าที่มาฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อไวรัสโควิดให้ฟรี
แต่คุณยายทอนต้องไปอาบน้ำก่อนนะ
ก่อนที่จะฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อได้ต้องไปอาบน้ำก่อน

คุณยายก็ช่วงนี้มันระบาดเอาสักนิดนึงแล้วกัน

คุณยายก็เลยเดี๋ยวฉันไปอาบน้ำนะ

คุณยายบอกว่าใช้เวลาไม่กี่นาทีเท่านั้นเองค่ะ
กลับออกมาปรากฏว่ากระเป๋าที่มีเงินสดสองหมื่นบาท
สร้อยคอทองคำหนักหนึ่งบาทและโทรศัพท์มือถือ
หายไปพร้อมกับผู้ชายที่อ้างตัวว่าเป็นหมอที่จะเข้ามาฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อให้คุณยายนี่แหละนะคะ
เรื่องนี้ค่ะพันธุ์ตำรวจเอกภูมิ อีคละ
เป็นผู้กำกับการสพกรรมราศัยบอกว่าพฤติกรรมแบบนี้มันฉวยโอกาส
และมันซ้ำเติมประชาชนในยามยากลำบากจากไวรัสโควิด สิบเก้า
เดี๋ยวจะต้องจับมาให้ได้เร็วฟังเสียงตำรวจค่ะ
ฝากประชาสัมพันธ์ถึงลูกหลานด้วยนะครับที่ใครก็แล้วแต่ที่
ผู้บุการีนะครับที่คนแก่อยู่บ้านเนี่ยขอฝากให้ใส่ใจนิดนึงนะครับ
นี่ขณะคุณยายทวนที่ถูกหลอกเนี่ย ลูกหลานก็นอนอยู่บ้านข้างๆนะครับ
บ้านอยู่ใกล้ด้วยก็ฝากว่าให้ดูแลอย่างใกล้ชิดเลยครับช่วงนี้นะครับ
โดยเฉพาะจะมีคนมาแอบอ้างเอ่อเหตุการณ์เกี่ยวกับ เอ่อ
ช่วงที่มันมีวิกฤตโรคระบาด อย่างที่คุณตำรวจบอกไปนี่แหละนะคะ
ดูแลผู้สูงอายุอยู่ในบ้านด้วยนอกจากดูแลว่าเขาจะไปติดเชื้อ
จากคนที่กลับมาหรือเปล่าเนี่ยนะคะเพราะว่าอัตราการป่วยเนี่ยก็ค่อนข้างสูงนะคะ
ยังต้องเป็นห่วงเรื่องมิจฉาชีพเข้ามาถึงบ้านมาเอาเงินถึงบ้านอีกเนี่ย